ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัม
น้องก้อยก็ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์สงกรานต์ทีมงานทุกๆท่านนะคะ
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่ร่วมกันช่วยเหลือแล้วก
พ่อแม่ได้รับความเป็นธรรมตัวหนูได้รับความเป็นธรรมนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการถามตรงๆเปิดมาต้นปีนี้เรายังคงทบทวนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ได้กลับไปย้อนดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นปีที่แล้วเปลี่ยนอะไรให้กับแขกรับเชิญเราในปีใหม่นี้บ้าง
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งครอบครัวซึ่งอยู่ในข่าวที่ใหญ่ที่สุดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
คดีหญิงไก่ข่าวหญิงไก่เนี่ยทำให้เกิดลูกโซ่ต่อเนื่องหลายต่อหลายครอบครัวที่แวะเวียนกันมาเป็นแขกรับเชิญ
แต่ว่ากว่าจะมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยคือชีวิตเผชิญกับความยากลำบากเยอะมากนะคะ
แต่สุดท้ายการทำงานร่วมกันของสื่อมวลชนจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกๆสำนักนะคะที่เกาะติดข่าวนี้ทำให้หลายๆครอบครัวที่พัวพันอยู่ในคดีเกี่ยวข้องกับหญิงไก่นั้น ได้ชีวิตใหม่กลับมาค่ะ
หนึ่งในครอบครัวนั้นคือครอบครัวที่มาเปิดเรื่องนี้ในรายการเราค่ะ คุณผู้ชมจำน้องก้อยได้ไหมคะ แล้วจำครอบครัวเธอได้ไหมคะณ
วันนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเราจะถามทั้งกับประภาวันใจกล้าตัวก้อยนะคะคุณแม่คือคุณประภาพรทองเฟืองและคุณพ่อคือคุณชูเกียรติใจกล้าสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะบรรยากาศต่างกันไปนะคะครับดิฉันเท้าโต๊ะคุยได้แบบสบายกว่าเดิมนะคะตอนนั้นมันเกร็งมากมันเครียดมากมันงวดมากสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะก้อยเป็นแขกรับเชิญคนแรกของมหากราบหญิงไก่ค่ะใช่ไหมคะก้อยออกสื่ออยู่หลายสื่อนะคะมีหลายสื่อช่วยกันเปิดประเด็นนี้เกาะประเด็นนี้แล้วเราก็ได้คุยกับก

แล้วใช่ไหม ยอมไม่ได้ ค่ะ ใช่กลัวอยู่แต่ว่าก็ต้องสู้นะคะตอนนั้น อืม รู้ไหมคะว่าข่าวเราจะใหญ่มากขนาดนี้คือนึกออกไหมเผื่อใจไหมว่าโอ้โหคนต้องรู้จักครอบครัวเราคนต้องรู้จักพ่อกับแม่คนต้องรู้ว่าพ่อกับแม่โดนกล่าวหาว่าอะไรคนต้องรู้ว่าครอบครัวเราทำอะไรมาบ้างคนต้องรู้จักครอบครัวเราคือเผื่อใจไว้ไหมตอนที่เหมือนกับจะสู้เรื่องนี้แล้วอะ ไม่นะคะคือตอนแรกๆไม่คิดว่าจะเป็น
ไม่คิดว่าจะมีคนอื่นโดนด้วยนะคะ คิดว่าเป็นแต่เราค่ะ อืมแล้วเรื่องของเราคิดไหมว่าคนจะสนใจมากขนาดเป็นคดีใหญ่ขนาดนี้ ไม่ค่ะ ตอนแรกไม่เลย ไม่คิด ตอนนั้นคือขอแค่ให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใช่ ไหม ใช่ ค่ะ แค่ว่าครอบครัวหนูไม่ได้ทำนะ แค่เนี้ยค่ะ อืมจำวันสุดท้ายที่นั่งกันหลายๆครอบครัวใน รายการที่เวที นี้ได้ใช่ไหม คะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จริงๆมีอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่ได้มานั่งในรายการวันนั้นแล้วก็ยังคงยุ่งเหยิงอยู่กับคดีนี้ ครับ ใช่ครับค่ะ ค่ะ
ถามในวันที่ หญิงไก่ถูกดำเนินคดีแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม วันที่เห็นข่าวคุณแม่รู้สึกยังไง เห็นภาพข่าวเขาเนี่ยซึ่งเป็นคนละภาพข่าวกับตอนสมัยที่เขาเป็นนายจ้างแล้วก็กล่าวหาเรานะ คุณแม่รู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่า คือเขาก็ได้รับผลที่เขาทำอะค่ะก็คือไม่ได้โกรธแค้นอะไรเขาค่ะ ก็คือคิดว่ามันมันเขาสร้างขึ้นมาเองค่ะเขา อืม ค่ะ

ถ้าถามด้วยคำถามเอาแค่คำตอบนะคือ นี่สายบู๊นะ ไม่รู้ได้พ่อหรือได้แม่นะก็ให้เลยนะคะ คุณพ่อค่ะตอนตามข่าวรู้สึกยังไงบ้าง ครับผมครับ
คิดว่าคงไม่ออกมาทำร้ายเรา
มันเป็นความรู้สึกปลอดภัยเนาะ ใช่ จะ ต้องใช้คำว่าความรู้สึกปลอดภัย นะคะ ใช่ครับ ปลอดภัย ฮะ ปลอดภัยฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ในนั้น คงจะยังทำอะไรเราไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เพราะคุณพ่อเองในชีวิตพลิกผันเยอะมากเลย นับตั้งแต่ที่ถูกกล่าวหาว่าลักทรัพย์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

คือโอ้โหหลายอย่าง คือคุณพ่อถ้าสมมติให้นึกย้อนกลับไปเมื่อปี
ก่อนที่คดีจะเดินมาลูกสาวจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมจนคดีมันคลี่คลายไปเนี่ย

เห่านี่ จับรองเท้าแล้วกลัวตำรวจมาจับเพราะดูหมายจับ สิบห้าเดือน

ใช่ครับ ลูกก็อยู่ในคุก เราก็ต้องหลบๆซ่อนๆกลัวตำรวจจับ
วันดีคืนดีนอนอยู่ดีมีโทรศัพท์มาพ่อรีบออกจากบ้าน
มีคนโทรมาบอกว่าจะมาจับแล้วนะ ไปเลยครับ

ใช่ครับสิบห้าเดือนเนี่ย
คุณพ่อถ้าสมมติ บอกก็คือตอนนั้นเรียกว่าใช้ชีวิตแบบหวาดผวา

กินก็ไม่ได้สงสารลูก ระวังตัวกลัวโดนจับเพราะไม่มีเงินประกัน

แล้วก็ตอนนั้นก็พูดกันตรงคืออะไรที่มีอยู่ในมือทรัพย์สินอะไรที่มีมือ

ถ้าที่ฉันใช้คำว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยเนี่ยถูกไหม?

แค่เรื่องคดีนี้แหละคือหมดทุกอย่างไม่เหลือเลย

คือตอนนั้นคิดว่าเสียอะไรให้มันเสียไป
ขอให้ลูกออกมา จากที่คุมขังแค่นั้นเอง

สิ่งที่เรามีอยู่หาใหม่ได้
เดิมพันแบบชีวิตเลย
คุณพ่อนะตั้งแต่เราเจอกันครั้งหลังสุด

แล้วก็กระบวนการยุติธรรมทำงานของเขาเนี่ยนะคะ
คุณพ่อหายภาวะหรือยังจากวันนั้นที่เราเจอกันจนถึงวันนี้

ก็ได้ยินเสียงคุณคุณไก่อะยังยังตกใจฮะ
คือได้ยินได้ยินเสียงที่เขาพูดในทีวี
เปิดโทรศัพท์ดู ยังปวดหัวเลยอะ
แล้วขึ้นที่สูงอย่างคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ยกลัวครับ

กลัวภาพเดิมที่เราเคยไปอยู่มันยังติดตาอยู่
โอ้โหนี่ฝังใจมากนะคุณพ่อครับผม แรกแรกนี่โอ้โห

ตอนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับ

เพราะว่ามีลูกอีกสองคนด้วยนะใช่ไหมคะ
ตอนนี้ครอบครัวเป็นยังไงบ้างเอาสภาพ
ครอบครัวก็อบอุ่นมากค่ะเพราะว่าเราเพิ่งได้ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ก็นี่แหละค่ะปีใหม่นี่ค่ะหลังข่าว
หลังจากที่น้องก้อยไปร้องความยุติธรรมนี่แหละค่ะ

มันพลิกหน้ามือหลังมือ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเราทั้งคุยกันในรอบในรายการด้วยแล้วก็นอกรอบด้วยว่าคือสภาพเนี่ย
คือแทบจะนึกไม่ออกแล้วว่าเราจะกลับมาอยู่กันยังไงอีก
ครอบครัวจะไปยังไง กันอีก ใช่ไหม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ

มันนึกไม่ออกเลยค่ะนึกว่าจะได้แยกกันอยู่ไปตลอดแล้ว
เพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีเงินประกันนะคะ
คิดว่ายังไงก็เราจะหาใครมาช่วยเราได้
แต่พอน้องก้อยออกมาขอความเป็นธรรมแล้ว
มันก็ดีขึ้นเรื่อยค่ะจนถึงปัจจุบันนี้
ก็ยังพูดกับลูกตลอดพูดกับน้องก้อยว่า

ไม่ค่ะไม่คิดเลย ตอนนั้น
ตอนนั้นแอบมีหวังไหมคะตอนที่ต้องสู้คดีกันอยู่

คือคิดไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกัน

ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าเราจะเอาอะไรมาสู้กับเขา

พอเราไปเขียนจดหมายไปร้องหน่วยไหน
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดตรวจสอบมาเขาเป็นคุณหญิง

ค่ะ เรา

เป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างเนี่ยนะคะคือยิ่งเราอยู่ไกล
แล้วขอโทษนะคะคือเหมือนกับอย่างเราประชาชนเราก็จะเป็นคนเล็กคนน้อยนะ
ใช่ไหมคือเราจะไปนึกออกได้ไงว่าเราจะผ่านไปยังไงใช่ไหม

ก้อยล่ะ คือเราเรายังหลอนยังภาวะยังมีอะไรอยู่ไหม
ก็ถ้าแบบได้ยินเสียงเขาอย่างนี้ค่ะก็ไม่ไม่ไม่ฟังค่ะแบบปวดหัวก็ปวดหัว
ใช่ก็ไม่ไม่เคยฟังเลยนะเทปที่เขาพูดนะคะไม่เคยฟังเลย
มีแต่อ่านเอาอ่านในข่าวเอาอ่านอ่านหนังสือพิมพ์อ่านอะไรอย่างนี้เอา
แต่ถ้าให้ฟังคือไม่อยากฟังปวดหัว
ก็อึดอัดนะคะเวลาได้ยินเสียงเขาเหมือนว่าเหมือนเขายังอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาฟังเสียงเขาอะแต่ส่วนมากถ้าเกิดว่าดูข่าวอย่างนี้ก็อ่านข่าว
ก็คือไม่ฟังไม่ฟังเทปไม่ฟังอะไร
คุณแม่คุยกับลูกอีกสองคนน้องของก้อยเป็นคนโตเนอะใช่ไหมคะ
น้องอีกสองคนคุยกันว่ายังไงบ้างเพราะว่าสองคนเขาก็รู้สึกมากนะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับที่บ้านกับครอบครัวใช่ไหมคะ
น้องอีกสองคนเป็นไงบ้างสภาพจิตใจคุณแม่ตอนนี้
ตัวเล็กก็ดีขึ้นมากค่ะตัวเล็กแบบดีขึ้นมากเลย
คือเขาก็ไปโรงเรียนเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็มีความสุข
เขาก็เรียนแบบไม่เครียดนะคะ ม สามค่ะ ตัวเล็กนี่คืออยู่อยู่ ชั้นไหน
ม มสาม ไม่เล็กแล้วนะ ค่ะมัธยม ค่ะ
ตอนนั้นเขาอยู่ม๒ค่ะตอนที่เกิดเรื่องเขาอยู่ม๑แล้วก็มาม๒
คนเล็กเนี่ยมสาม ก้อยในเรียนปีหนึ่ง ใช่ค่ะ มสามใช่
คนกลาง ปวช หนึ่ง คนกลางอยู่ เขาเรียกปวชหนึ่ง
เป็นผู้หญิงทั้งสามคน นะ ทุกคน สบายใจทั้งหมดแล้วใช่ไหมคุณ แม่ ใช่ ค่ะเป็นผู้หญิงทั้งสาม ใช่
คือตอนนี้สบายใจหมดแล้ว ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ข่าวใหญ่ อันนี้ต้องยอมรับเลยเพราะจริงๆแล้วคุณแม่กับก้อยเนี่ย
กังวลตั้งแต่ตอนที่ข่าวยังไม่ได้จบดีด้วยนะคะว่าความช่วยเหลือที่มีเข้ามา
หรือใครก็แล้วแต่ที่ติดต่อเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย แทบจะปฏิเสธทั้งหมดใช่ไหม

ตอนนั้นกลัวมากคือกลัวจะโดนว่าถ้ารับอะไรอะมาออกข่าวเอาเงิน ใช่ค่ะ

รับความช่วยเหลือมาคือไม่ได้บริสุทธิ์ใจมาร้องออกสื่อเพื่อให้ดัง
คือตอนนั้นไม่เอาเลยแม้กระทั่งทางรายการเราอะค่ะคุณผู้ชมมีคนติดต่อผ่านรายการเรามา
ก็ไม่เอา คือยังไงก็ไม่เอาคือต่อให้ทางทีมงานยืนยันตรวจสอบให้แล้วก็ไม่เอา
ใช่ไหมคะแต่ พอถัดจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่อยกังวลน้อยลง
ความช่วยเหลือไม่ได้หายไปไหนนะคะ ค่อยๆเข้ามาเข้ามาและน้ำใจของคนแวดล้อม หรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักกันอย่างดีมาก่อนเลยเนี่ยนะคะ ยังคงมาถึงครอบ
ชีวิตปัจจุบันนี้เราคุยเอาตอนนี้นะคะ ชีวิตปัจจุบันนี้จากเด็กนักเรียนเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยนะคะ เกษตรเขาเรียก
นิสิตหรือนักศึกษา นิสิตนะคะ จากนักเรียนเป็นนิสิตเกษตรแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นิสิตค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกับเด็กวิทย์วะเกษตรกันค่ะสักครู่ค่ะ
สนุนโดย เอ ไอ เอส คุณผู้ชมที่เราตามข่าวนี้กันเนี่ยลุ้นไปด้วยนะคะกึ่งกึ่งเหมือนกับมันมีอารมณ์ร่วมอะค่ะว่าตกลงแล้วเอ๊ะใครผิดใครถูกกันแน่ดิฉันจำได้เลยว่าดิฉันก็เค้น เค้นก้อยในรายการเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเราได้ต่อสายหญิงไก่ ใช่ไหมคะแล้วก็เค้นคือเค้นหญิงไก่ด้วย ค่ะ
เค้นก้อยด้วยเพราะต้องต้องยอมรับนะคะเวลาทำหน้าที่ตอนนั้นคือยังไม่เชื่อใครทั้งนั้นอะ คือฉันต้องรู้ในสิ่งที่ฉันควรจะรู้ทั้งหมดก่อนไม่ว่าจะฝั่งก้อยหรือว่าฝั่งหญิงไก่ก็แล้วแต่ต่อให้ตอนนั้นเรามองว่าเขาเด็กมากเพราะยังชุดนักเรียนนะคะดูเด็กกว่านี้เนาะนะคะเราก็ต้องยังไม่เชื่อใช่ไหมคะตอนนั้นเจออารมณ์เค้นเยอะเหมือนกันแต่สุดท้าย

มีคนจำจำได้บ้างนะคะ ก็ส่วนมากก็เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ถามข่าวตลอดค่ะ ก็ดูแล อืม อืมค่ะ การที่แบบเวลามีคนมาถามให้เล่าถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ โอเคใช่ไหมเราพูดถึงได้ไม่ได้ รู้สึกแบบ เหมือนกับว่าไม่อยากกลับไปนึกถึงเลย อ่า แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะโอ เคค่ะโอเค โอเคค่ะ ผ่านได้แล้วผ่านผ่านมันมาได้ ก็ เรียนก็ตั้งใจเรียนอยู่ค่ะก้อยก็ขายของไปด้วยเรียนไปด้วย
จริงป่ะ คือก็ตั้งใจเนี่ยแหละหา หาสตุ้ง สตางค์ใช่ไหม อ่าแล้วจริงๆตอนนี้ก้อยเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาให้ความช่วยเหลือเนี่ยในลักษณะไหนบ้างคะจนถึงตอนนี้ ใช่ค่ะ ค่ะหา ทุนการศึกษา ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีแค่รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะผ่าน มูลนิธิ อืมเป็นผ่านมูลนิธิ ก็ คือยังกลัวอยู่ใช่ไหม คืออย่างสมมติถ้าจะมีแบบเหมือนกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณผู้ชมเอ๊ะเนี่ยถ้าจะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้านะคะ
ไอดอลนี่ ไม่ไม่ ก็หาหาหารายได

เก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กเพราะว่ายังไม่มีโน้ตบุ๊กไปเรียน อ๋อแล้วหนูต้องใช
เรียนเขียนโปรแกรมเอยเขียนแบบนะคะ

อ๋อเราต้องขายเยอะไหมลูก เหรอแล้ว Facebook ก็อะไรเอาโปรโมทให้ให้คุณผู้ชม เยอะอยู่ค่ะ K O Y N A M A U Y ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ไม่คิดค่าโฆษณานะคะเป็น
การศึกษา คือเขาก็ตั้งใจหาทุนการศึกษาของเขาเองด้วยใช่ไหมคะ อ่า โน้ตบุ๊กค่ะ
อันนี้อันนี้ไปเรียนที่สกลนครห่างประมาณหนึ่งชั่วโมงกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่กับน้องๆอีกสองคน

คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ที่บ้านอยู่กันยังไงคะ

ก็คุณแม่ก็ทำเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
พ่อก็มีพ่อช่วยเพราะว่าน้องสองคนของก้อยก็ไปเรียน
ก็ตอนนี้พ่อก็กำลังพ่อหางานประจำทำอยู่ค่ะ
เพราะว่าถ้าขายแต่ก๋วยเตี๋ยวก็รายได้มันก็มีแต่ให้ลูกไปโรงเรียน
มันก็ไม่มีเงินแบบมีเงินเก็บมีอะไรนะ
อย่างนี้นะคะคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยคือเท่ากับไปเริ่มคือเหมือนตอนนั้นน่ะติดลบแล้วก็ต้องไปเริ่มกันใหม่ใช่ไหม

คือไปไปหาที่อยู่กันยังไงไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวยังไงคะ
ก็มีคนที่จังหวัดนะคะ เขาตั้งกองทุนขึ้นมาค่ะเขาให้ความช่วยเหลือกองทุนอิ่มอุ่นค่ะของนครพนม

โดยเราเริ่มก่อร่างขึ้นมาอี กรอบนึงยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ใช่ค่ะ
ก็คือน้องก้อยน้องก้อยน้องก้อยไปเป็นลูกจ้างก่อนที่จะมาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องคดีนะคะ

ก็ไปเป็นลูกจ้างได้ประมาณสองเดือนไปเป็นลูกจ้างอยู่ร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วทีนี้พอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเขาก็รับรู้แล้วเขาก็สัมผัสกับก้อยแล้วว่าคือ ภาษาของกายของแกเนาะแกมองแล้วแกก็ไม่เชื่อด้วยจิตใจของแกว่าไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นคนทำจริงๆเรื่องคดีนะเค่ะ ขาก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะชื่อชื่อคุณอะไรคะบอกชื่อนิดนึงได้ไหมคะ ใจดีอะ ชื่อ ร้านอะไรบอกชื่อ ร้านนั้น เฮีย เปียก

เสียงทิพย์นครพนม เฮียเปียก เสียงทิพย์ไฮเทคนครพนม เฮียเปียก เสียงทิพย์ไฮเทค
ร้านเฮียเปี๊ยกนะอันนี้นี่

ร้านขายของร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ที่เฮียเขาให้ความประการะ
ด้วยการให้ให้ทุนเรามาก่อนค่ะ

แล้วก็สร้างร้าน

เขาเช่าค่ะเฮียเขาเช่า เช่าให้ เช่าให้

เฮียเปี๊ยกเนี่ยเฮียเปี๊ยกให้ทุนด้วย

อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวมันมีอยู่แล้วเหรอ

เฮียนี่แหละค่ะเขาเป็นประธานกองทุนค่ะ
คือทำผ่านกลไกกองทุน

คือไม่ได้ให้เลยหรอกแต่ว่าช่วยให้คนยืนได้

ช่วยให้ต่อลมหายใจให้ครอบครัวเรา

อยู่แล้วจะทำอันนี้ พี่พี่นักข่าวเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช่วยกัน
เอาอิสรภาพสิเอาชื่อนั้นชื่อนี้ก็ เอาอันนี้แหละ เขาบอกว่าน้องก้อยได้รับอิสรภาพแล้ว
บอกก็ตั้งชื่ออิสรภาพเลยนะคุณแม่ อ๋อ อิสรภาพน้องก้อย
นี่คือชื่อร้านใช่ไหม นี่ดังเหมือนกันนะเราเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ
ตกลงเป็นเน็ตไอดอลจริงนะเนี่ย คุณพ่อเป็น เป็นยังไงบ้างคะ ครับ
ขายดีไหมแต่ละวันแต่ละวันนะคะ ก็ก็พอขายได้ฮะ ตอน นี้ผมก็ อ่า
ปลูกผักปลูกดอกไม้ ทำการเกษตรอยู่ครับ อ่า อยู่ตรงไหนคะพ่อ
ก็ ข้างๆร้าน ข้างๆร้าน ใช่ค่ะ อ๋อพื้นที่เดียวกัน

ด้วยคุณแม่ขายตอนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งขอโทษนะคะ
คือ ได้รายได้คือเหมือนกับว่าเป็นเงินที่สามารถเก็บได้แต่ละวันประมาณเท่าไหร่
ก็แรกแรกก็ยังไม่มีคนรู้จักนะคะ
ก็แรกๆที่เปิดแรกๆเนาะ
ก็จะได้ประมาณวันละเจ็ดแปดร้อย แปดเก้าร้อยอย่างเงี้ยไม่ถึงพัน

ก็คือพอโทษนะคะก็คือพี่จอยพอพี่จอยจตุรงค์ไป ไป ไปเยี่ยมค่ะ อืมพี่ จอยค่ะ
ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาลูกค้าแบบพวกกรุงเทพนะ
ทัวร์รถทัวร์รถตู้รถอะไรนะคะ
เขาไปรอขึ้นเครื่องเขาก็รู้จักข่าวน้องก้อย
เขาก็มานั่งกินแล้วมาถ่ายรูปหน้าร้านเขาก็โพสต์ลงอะค่ะ
โพสต์ลงว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มได้เยอะแล้วค่ะ
ก็ได้บางวันก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะได้สองพันกว่า
แต่ถ้าวันปกติก็จะได้พันเจ็ดพันแปดค่ะ
แล้วเราเก็บได้เป็นกำไรในวันหนึ่งเยอะไหมคะคุณแม่?
ก็ถ้าได้พันกว่าบาทก็จะเก็บวันละสามร้อย สามร้อย อืม
แต่ถ้าได้สองพันขึ้นจะเก็บวันละห้าร้อยค่ะ
เอาเข้าจริงๆมันก็ปริ่มๆเนาะ

เพราะมีถึงก้อยจะมีทุนการศึกษาผ่านมูลนิธิก็ตามนะคะ
หรือน้องเขาทำมาหารับประทานของตัวเองด้วยแล้วก็ตามเนี่ย

สองคนนี้วางแผนยังไงอันนี้เราแหมกึ่งว่าเราสบายใจได้แล้วนะ
คือบู้มากแล้วสู้ใจสู้ด้วยเนี่ยนะคะ
อีกสองคนเนี่ยปวชคนหนึ่งแล้วก็มสาม คนหนึ่ง

สองคนนี้วางแผนกันยังไงคุณพ่อคุณแม่
ก็คือโชคดีตอนที่ว่าน้องก้อยไปร้องขอความเป็นธรรมเนาะ
พอคดีดังขึ้นมา ทางท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วนะคะ ค่ะ
ท่านก็ได้ให้ความช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังกรมพัฒนาสังคมและมนุษย์นะคะ

เพราะว่าท่านก็ได้ทำเรื่องไปทางโรงเรียนแล้วยกเลิกค่าเทอม
ปกติต้องจ่ายค่าเทอมเกือบ เจ็ดพัน นะคะเทอมหนึ่ง
แต่ทีนี้ก็ยกเลิกค่าเทอมแล้ว ลูกสาวคนเล็กเรียนดีด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าตัวเล็กนี่เรียนเก่ง
เป็นนักเรียนเหรียญทองของโรงเรียนแล้วเขาก็ได้ยกเลิกค่าเทอม

ใจจังค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ใช่ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่

ค่ะท่านผออนันต์สุวรรณหงษ์ท่านก็แบบช่วยเหลือตลอด
เอาใครอีกอยากจะขอบคุณใครอีกไหม

อยากเป็นทูตอยากเป็นอะไรของเขาค่ะครับ ใช่ครับ เปลี่ยนแล้วฮะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น เขาเปลี่ยนว่าครอบครัวเราโดนรังแก แต่ล่าสุดความฝัน เปลี่ยนแล้ว ใช่ค่ะอืม ไม่ได้รับความเป็น
เขาเปลี่ยนเข็มมาจากนั่นก็เขาอยากเรียนกฎหมาย จะเรียนกฎหมาย ใช่ค่ะเขาตั้งใจมุ่งมั่นมาก คือ
ตอนนี้เขาก็เริ่มอ่านหนังสือกฎหมายแล้วค่ะเขาศึกษาเรื่อง
กฎหมายทุกอย่างค่ะ กฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายเขา โอ้โห
ศึกษาเองเขาเลยค่ะ เขาเป็น แรงบันดาลใจฮะ เพราะว่าครอบครัว อ่า ค่ะ
โดนรังแก่ต่อไปถ้าเขาเรียนกฎหมาย ครอบครัวเราคงจะไม่
โดนรังแก่แล้ว อ่าค่ะจะอย่างไรก็แล้วแต่เส้นทางใดก็
แล้วแต่แต่วันนี้เดินทางมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเรายินดี
ด้วยนะคะ คือเส้นทางของทุกชีวิตก็คงลำบากนะคะ
แตกต่างกันไปแต่อย่างน้อยเนี่ยได้กลับมาฟัง
ที่รู้สึกสบายใจ อย่างน้อยมีลูกเป็นเน็ตใช่ค่ะ
ไอดอลแล้วนะ กระเสาเล่นนะคะขอบคุณมากค่ะที่วันนี้บินค่ะ
มาเพื่อให้เราได้นั่งคุยกันอีกครั้งขอบคุณจริงๆแล้วก็

ขอให้ครอบครัว แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นขอบคุณทุกท่านนะคะ เช่นเดียวกันครับ
ครับ ขอบคุณ ครับ พี่จงขวัญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะดีใจค่ะทำข่าวกันมานะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
แล้วก็ยังต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยกัน
ที่ช่วยอีกหลายครอบครัวจากข่าวนี้นะคะ